ก่อนจะพูดถึงวอลด้านหลัง
คุณผู้ชมฟังคุณอัจฉริยะแล้ว

ถ้าไม่เชื่อไม่เชื่อตรงไหน

เดี๋ยวพวกเราจะอ่านความคิดเห็นของพวกคุณ

ปฏิกิริยาหลังจากคุณอัจฉริยะแถลง

ทนายเดชาทนายเดชาบอก

หมดแล้ว นี่หลายคนก็ถามนะว่าสุดท้ายแล้ว มีคนหิวแสงเหรอ โอ้นั่นแหละฮะ
เนี่ยคุณอัจฉริยะหิวแสงหรือหิวหิวความยุติธรรมกันแน่ อ่าคุณผู้ชม
น้ำหนักไหมหรือยังไงนะครับเม้นต์มาหน่อยเดี๋ยวผมจะรออ่าน
เมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะนะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
นะฮะนัดสื่อมวลชนไปแถลงข่าวที่โรงแรมอันนานาวาวาจังหวัดนนทบุรีครับ
เพื่อแถลงเปิดหลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกว่าไม่มีใครเห็นหรือสังเกตมาก่อน
โดยใช้หัวข้อการแถลงข่าวว่าขบวนการสร้างหลักฐานเท็จคดีคุณแตงโม
อัจฉริยะประกาศว่าคดีนี้คุณแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือครับมั่นใจมาก
แต่ตกทางหัวเรือและยังพบข้อสงสัยที่จะทำให้รู้สึกเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะหลายครั้งเลยล่ะกับการเก็บหลักฐานของตำรวจนะฮะ
ผมก่อนไหมเส้นผมก่อนคุณอัจฉริยะบอกว่า
ถ้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมตอนที่มาเติมน้ำมันกันเนี่ยนะฮะ
ก็คุณแตงโมก็หวีผมคุณกระติกก็หวีผมนะ
ครั้งที่สองก็ไม่เจอ
ครั้งที่สามก็ไม่เจอ

ไปเจอในการตรวจครั้งที่สี่แล้วเจอเส้นเดียวด้วยนะ
เส้นเดียวของคุณแตงโมนั่นแหละคุณอัจฉริยะว่างั้นนะฮะ
ทำให้เชื่อว่าแบบนี้เป็นการสร้างหลักฐานหรือเปล่า
เพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาหรือเปล่า
เส้นผมนะครับเนี่ยครับ
ตรงเป๊ะ ยิ่งกับกาวตาช้างแปะ
คำถามของผมที่ผมจะถามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
คุณมาเก็บสามครั้ง คุณไม่เจอเส้นผมไม่ได้เส้นเดียว
เส้นผมสามครั้งไม่เจอ นะ
และอย่างหนึ่งเส้นผมคุณอยู่ในน้ำสองเส้น
เมื่อคุณวิ่งในน้ำเนี่ยวิ่งตั้งแต่เย็นยันถึงเอาขึ้นเรือเนี่ย
เอาขึ้นบอกเนี่ย เส้นผมคุณไม่น้ำพัดออกไปหมดแล้วเหรอ?
ทำไมถึงมาเจอเส้นผมสองเส้นนี้บนบก แล้วหลังจากเจอบนบกแล้วเนี่ย
มันแห้ง ทำไมมันไม่ปลิวหาย
แต่ทำไมมันมาเจอวันที่หนึ่งมีนา เพื่อให้สอดรับกับใคร
เพื่อให้สอดรับกับคำที่บอกว่าแซนบอกว่าแตงโมจับขาแซนท้ายเรือ
แล้วก็แตงโมพัดตกน้ำไป พวกเราว่าไงเรื่องเส้นผม
คือหลักดูเหมือนคุณอัจฉริยะจะเชื่อว่าเฮ้ยทำไมผมมันมาโผล่เอาตอนตรวจ
ครั้งที่สี่ อ่านะฮะเอาไปประเด็นต่อไปนะคุณผู้ชมนะ ครั้งที่สี่อะ
ประเด็นที่สองเรื่องภาพจากกล้องวงจรปิดที่นายอัจฉริยะเอามาเปิดให้ดู
สามสิบสี่นาที นายอัจฉริยะอ้างว่าคลิปนี้คือหลักฐานเด็ด
ที่จะยืนยันว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกที่ท้ายเรือ
ไปดูกล้องวงจรปิดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีที่เขาว่า
หากสังเกตแสงสว่างที่ท้ายเรือนี่ฮะ จะมีเงาเป็นจุดดำ
อัจฉริยะชี้ว่าเงาดำนี้คือเงาของคุณแตงโม
แล้วอธิบายด้วยว่าเป็นการลุกขึ้นจากท้ายเรือ
แล้วสักพักเงาดำก็หายไป
หายไปไปหายไปแล้วไปไหนไปไหนแล้วแปลว่าอะไร

ก็หายไปเพราะคุณแตงโมเดินเข้าไปในตัวเรือแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะเรือแล่นไปแล้ววงกลมสีแดงตรงนั้นนะคะ
คุณอัจฉริยะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงา

อธิบายทีละเฟรมทีละเฟรมทีละช็อตเลยนะคะ
บอกว่าเนี่ยเงาเห็นไหมคะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
เงาของการลุกขึ้นลุกขึ้นมาค่ะ
ตรงนั้นมันเป็นแสงพาดผ่านก็เลยเห็นเงาพอดี

ก็หายไปก็คือคุณแตงโมเดินเข้าไปในเรือ
สรุปว่าถ้าเงานั้นลุกขึ้นมาจากการนั่งยอง
แล้วเดินเข้าไปก็ไม่ตรงกับที่คุณแซนบอก
เพราะคุณแซนบอกว่าขึ้นมาแล้วตก

ฉะนั้นสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้นี้

ที่แซนบอกว่าคุณแตงโมตกท้ายเรือก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะดิ
ถ้าเป็นไปตามสมมุติฐานของคุณอัจฉริยะ

เรื่องที่บาดแผลที่ต้นขาคุณแตงโม

คุณอัจฉริยะอ้างข้อมูลจากบทวิเคราะห์

บอกว่ามันเกิดจากของมีคมที่คมมากคมระดับไหน
มีดผ่าตัดหรือคัตเตอร์หรือกระจกแก้วแตกที่มันจะต้องกรีดหรือบาด
เพราะลักษณะของแผลมันเป็นรอยตัดที่คมมาก
ไม่น่าจะเกิดจากใบพัดเรือเพราะถ้าถูกใบพัดเรือเนี่ย

ถ้าใบพัดเรือมันจะเล็กกว่านี้อะ เออนะฮะ เออ ค่ะ
อัจฉริยะยืนยันว่าคุณแตงโมเสียชีวิตจากการฆาตกรรม

ผมบอกได้เลยว่าเป็นฆาตกรรม ขอให้ผมได้หลักฐานพวกนี้มาอีกชิ้นหนึ่งนะ แล้วผมจะมาให้ดูแล้วว่าเป็นฆาตกรรม ไม่ใช่น้องแตงโมตกน้ำตายเอง แล้วแล้วครับแล้ว แล้วอย่างนี้มีใครต้องรับผิดชอบบ้างครับนอกจากตำรวจที่จะโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ก็คนบนเรือห้าคน ให้การเท็จทุกคน ฆาตกรรมนี่คือเกิดจากอะไรอะคะ เกิดจากความเมาครับ แล้วก็จะเกิดจากความที่มีอารมณ์ทางเพศ แล้วยังไงอะ

เกิดจากการเมาเมาแล้วมีอารมณ์ทางเพศ
แล้วจึงเกิดการฆาตกรรม
คือก่อนหน้านี้เราก็ตั้งข้อสังเกตกันว่า
อ๊ะถ้าเกิดว่าจะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมเนี่ย
มันต้องมีแรงจูงใจในการที่จะทำอะครับ
นี่คุณอัจฉริยะพูดชัดเลยนะคะว่าเรื่องของเพศ

ผมเอาสักสองอันที่แสดงเข้ามานะ
หลักฐานเหมือนการมโน
คือบอกคุณอัจฉริยะเนี่ยมโน
อีกคนบอกว่าเออผมเนี่ย
ถ้าเจอเนี่ยมันจะเจอเส้นผมของคนคนเดียวเพียงเส้นเดียวได้ยังไง
อันนี้ความเห็นของคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต
ต้อนรับนะฮะอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรก่อนเดี๋ยวเราจะได้ดำเนินรายการกันต่อนะครับ
เชิญครับ ค่ะต้อนรับอาจารย์ด้วยนะคะทีนี้
เมื่อสักครู่พี่เบิร์ตอ่านข้อความของคุณผู้ชมใช่ไหมคะ
เห็นหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าไปกันห้าหกคน
แล้วทำไมถึงไปตรวจพบเส้นผมของคุณแตงโมเพียงคนเดียว
แล้วมาตรวจเจอครั้งที่สี่ด้วยนะ ค่ะ อันนี้ก็เราสามารถเอ๊ะได้เหมือนกัน
เหมือนที่คุณอัจฉริยะแกเอ๊ะนะคะแต่ทีนี้เมื่อวานเนี้ย
ใช้เวลาในการแถลงข่าวกลมนะคะหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาที
พอแถลงมาได้ครึ่งทางนักข่าวเริ่มยิงคำถามและยิงคำถามยิงคำถาม
มันมีประโยคหนึ่งที่นักข่าวถามไปเนี่ยค่ะว่าเอ๊ะแสดงว่าวันนี้เนี่ย
หลักฐานที่เอามาเปิดเนี่ยคือยังไม่ชัดเจนใช่ไหม
เพราะคุณอัจฉริยะตอนที่แถลงข่าวบอกว่าเดี๋ยวมีครั้งหน้าอีก

คุณอัจฉริยะมีอาการแบบนี้ค่ะ
เวลาอีกไม่นานเพราะว่าอีกนิดเดียวเพราะว่าผมขาด
พยานที่ที่ยืนยันได้ว่าแตงโมตกหัวเรือ ส่วนใครจะเป็นคนทำให้ตกหัวเรือ ครั้งหน้าเราเปิดให้ดูเลย
ว่าภาพที่มีการกอดกันบนหัวเรือใครเป็นคนกอดใคร ไหนไม่ชัดเจนครับคุณ
ผมมีผมมีสองเวอร์ชันที่ผมบอกพี่แล้วไง

นี่ค่ะคือเอาจริงนะที่นักข่าวถาม
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกต
เพราะว่าโซเชียลเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า
ไหนล่ะหลักฐานที่บอกว่าเป็นหลักฐานเด็ด

ว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ
คือก็ถามตามหน้าที่สื่อมวลชนถามแทนประชาชนด้วย
ใช่เพราะว่าเราก็อยากดูนะคะว่าที่มันเห็นชัดเลย

โดยเฉพาะที่คุณอัจฉริยะบอกว่าตกหัวเรือนะคะ

คุณอัจฉริยะแกก็เลยมีอาการแบบนี้
นี่ค่ะคุณผู้ชมว่าหลักฐานไม่ชัดเจนเหรอ

แล้วจะทำให้คดีนี้พลิกไหม

สำหรับการเปิดหลักฐานทีนี้คุณอัจฉริยะเนี่ย
ตอบคำถามสื่อนะคะบอกว่าเดี๋ยวสิ
ผมยังขาดวัตถุพยานสำคัญชิ้นเดียวที่เป็นบาดแผลที่เข้ากับหน้าเรือ
คือพูดง่ายไอ้ชิ้นนั้นเนี่ย
มันเป็นการบ่งชี้ได้ว่าคุณแตงโมเนี่ย
ตกจากหัวเรือโดยเฉพาะเรื่องของบาดแผล
เรื่องของบาดแผลคุณอัจฉริยะบอกว่าครั้งหน้า ยี่สิบหก เมษายน
วันเดียวกับที่ตำรวจแถลงบ่ายโมงตรง
จะไปแถลงใกล้กับโรงพักเมืองนนท์เลยนะ
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดสำคัญมาก
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน อืม
หลักฐานกล้องวงจรปิดชิ้นนั้นจะชี้ชัดว่าคุณแตงโมตกหัวเรือ
อ้าวแล้วเมื่อสักครู่ที่ ที่เบิร์ตให้ดูว่าอ้าวนั่นเป็นเงา
คุณแตงโมมาท้ายเรือแล้วก็ลุกขึ้นเข้าไปในเรือ

พอคุณแตงโมเดินเข้าไปในเรือเสร็จปุ๊บเดินไปที่หัวเรือ
คุณอัจฉริยะบอกว่าจะตอบด้วยว่าครั้งหน้าเนี่ย
ผู้ชายผู้หญิงที่ยืนอยู่บนหัวเรือใครกับใครและทำอะไรกัน

ครั้งหน้าจะชี้ชัดว่าแผลที่ขาขวาของคุณแตงโมเนี่ย
เกิดจากอะไรเกิดจากอะไร
แล้วเดี๋ยวจะเอาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของประเทศไทย
มายืนยันด้วยว่าแผลที่ขาขวาด้านในของคุณแตงโมเนี่ย

มันเกิดจากอะไรเป็นของมีคมไม่ใช่ ใบพัดเรือแน่

แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าทีมข่าวไทยรัฐเราที่เราเคยจำลองกันไป

ว่าจะตกจากท้ายเรือจะตกอีท่าไหนเนี่ย
มันจะไม่ได้โดนใบพัดมันจะดีดออกจากตัวเรือทันที

แต่ถ้าเรือกำลังวิ่งอยู่แล้วไปตกหน้าเรือนี่สิ
อันนี้ตัวอาจจะโดนดูดลงมาข้างใต้เรือ
และที่สำคัญบาดแผลเนี่ยคุณอัจฉริยะให้สื่อตั้งข้อสังเกตว่า

ถ้าเกิดว่าโดนใบพัดเรือเราเคยเราเคยพิสูจน์กันใช่ไหมคะ
ที่เอาเชือกเนี่ยไปไปลองเฉือนเขาที่ใบพัดเรือน่ะต้อง
ต้อง ต้องเถือเถือเถือเถือเถือนะถึงจะขาด
มันจะต้องมีรอยช้ำแต่แผลไม่มีรอยช้ำ
เพราะฉะนั้นแกก็เลยบอกว่าเกิดจากของมีคม
ไม่ว่าจะเป็นเศษขวดหรือเศษแก้ว
อีกหนึ่งเรื่องที่ครั้งหน้าที่จะเอามาเปิดเผยทั้งหมดเลย
นักเชี่ยวชาญของกามินเนี่ย

เพราะข้อมูลที่คุณอัจฉริยะได้มาเนี่ย

จะแสดงเห็นเลยว่าเรือไม่ได้กระชาก
คือเมื่อวานนี้ที่คุณอริยะ
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีแถลงอีกคือเขาอาจจะมีมาแล้วแหละ
แต่มีไม่ครบแต่ถ้าเมื่อวานเลื่อนนะ
เสียงโหมันจะดังกว่าเมื่อกี้ไง

แล้วก็เดี๋ยวพอหลักฐานมันครบมันพิสูจน์แล้ว
ก็จะแถลงต่อแล้วมันบังเอิญไปชนกับวันแถลงปิดคดี
ผมไม่รู้ว่าคุณอัจฉริยะตั้งใจหรือเปล่านะ
ผมไม่รู้นะ แต่แกบอกว่าคือมันยังไม่เสร็จ
แต่ทีนี้เนี่ยต่อให้คุณอัจฉริยะและทีมงาน

แล้วก็ไม่รู้ว่ามีฟ้าผ่าหรือเปล่าแต่ฟ้าน่าจะโปร่งอยู่

เพราะตำรวจเนี่ยบอกว่ายังไงก็ตามยี่สิบหกเมษาครับ
ตำรวจจะแถลงปิดคดีนี้ฮะ สรุปคดีนี้เลย
แต่จำได้ใช่ไหมคุณอัจฉริยะบอกไว้ว่าอะไร

แล้วจะได้ให้นักข่าวเนี่ยทีมข่าวเนี่ยไปตามของตำรวจก่อน
แล้วเดี๋ยวเขาจะแถลงถัดมาเลย

ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นคนเปิดเผยเลยว่า
เอาสำนวนคดีรายงานให้กับบิ๊กปั๊ดผบตรพิจารณาแล้ว

เพราะเห็นว่าพญาหลักฐานมันครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
และวัตถุพยาหลักฐานต่างๆที่ส่งไปตรวจก็ได้รับกลับมา
นำไปใส่ในสำนวนหมดแล้วครับ
ส่วนที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เอาหลักฐานใหม่มามอบให้กับพนักงานสอบสวน

แล้วก็รวบรวมหลักฐานเข้าสู่สำนวน
แต่ถ้าหากว่าที่คุณอัจฉริยะยื่นหลักฐานใหม่มาเนี่ย

ก็จะรับไว้ตามแต่ละประเด็นก็แล้วกัน

ย้ำนะอังคารหน้ายี่สิบหกเมษาบ่ายโมง
จะมีการแถลงปิดคดีที่สพเมืองนนทบุรีครับ
ก่อนที่ตำรวจจะส่งสำนวนให้กับอัยการพิจารณาสั่งฟ้องผู้ต้องหาต่อไป
ที่คุณอาช ครับ ตรงตรงนี้ก็ไม่กังวล
ไม่กังวลครับเพราะผมบอกว่าทั้งหมดคณะพนักงานสอบสวน
ไม่ได้คนคนเดียวกันไม่ใช่คนคนเดียว
สรุปเป็นอย่างที่วอลของรายการเราขึ้นเลยนะฮะตำรวจเมินอัจฉริยะ
รวมไปถึงคลิปต่างที่ตำรวจเคยแถลงก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชม

ตำรวจเนี่ยเขาสอบพยานไปแล้ว๑๓๒ปาก
มีวงจรปิดและคลิปกว่าสองร้อยคลิป
เอกสารสำนวนเกินพันหน้าครับเทียบเท่ากับแปดแฟ้มใหญ่เลย
ส่วนหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจจะนำมาแถลงกับสื่อ

คลิปแรกเป็นภาพวงจรปิดที่ได้จากบริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง
ที่ด้านหลังเนี่ยติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
คลิปนี้มันจะบันทึกภาพเรือสปีดโบสต์
ตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภา ค่ะ
แล้วจะเห็นภาพชัดเจนว่าขณะนั้นบนเรือมีทั้งหมดหกคน
คลิปนี้แหละค่ะที่คุณอัจฉริยะบอกว่า
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีเนี่ยคุณแซนเนี่ยนั่งอยู่ด้านหลัง
แต่จริงแล้วคุณอัจฉริยะบอกว่า
คุณแซนนั่งอยู่ด้านหลังเวลาเดียวเท่านั้นคือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที
แปลว่าเวลาที่คุณแซนนั่งอยู่ด้านหลังนี่ไม่ตรงกับตำรวจแล้วนะ
แล้วอย่าลืมนะคุณผู้ชมพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
คลิปนี้เขาบอกว่าบนหัวเรือมีสองคน ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าที่คุณอัจฉริยะพูดก็คือ
ก่อนนั้นเนี่ยคุณแตงโมไปนั่งยองท้ายเรือ
แล้วลุกขึ้นมาเดินกลับเข้าไปในเรือ

นี่เขาบอกว่าจังหวะนี้แหละค่ะที่คุณแตงโมน่าจะตกจากเรือก็คือ
เห็นไหมเนี่ยมันมีอะไรบังอยู่เนี่ยค่ะ

คลิปที่สองเป็นวงจรปิดที่ได้จากการไฟฟ้า
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบางกรวยครับ
จะบันทึกภาพช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีคืนเดียวกันนั่นแหละ
เป็นจังหวะที่คุณแตงโมพลัดตกเรือไว้

แล้วตำรวจเอาไอ้คลิปนี้ส่งให้บริษัทเอกชน
ไปช่วยเพิ่มรายละเอียดให้มันคมชัดมากขึ้น

ตำรวจบอกว่าจะเห็นเงาคนนั่งยองท้ายเรือ

แล้วก็หงายหลังพลัดตกเรือหายไปครับ

เชื่อมโยงห่วงเวลาที่คุณแตงโมตกเรือ
แล้วก็พบว่ามันสอดคล้องกันนะ